เรื่องราวนี้เหตุการณ์นี้ที่ฆ่ากันตายเกิดขึ้นจากที่หนุ่มวัยสามสิบสี่ปี

หลังจากที่มีการขับรถเฉียวชนกันกับคู่กรณี
แต่แล้วปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยไกล่เกลี่ยกันไม่ลงตัว
ตามมาด่าพ่อแม่ถึงบ้านเขาสุดจะทนนะคะ
มีการชักปืนเก้ามมออกมายิงสวนออกไปจนร่างพรุนตายสยองแบบนี้
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เกิดเหตุฆ่ากันที่บ้านช่องแบกตำบลเขาเขนอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
ที่นั่นพบร่างนายวิจิตรชูสิทธิ์หรือโอวัยสี่สิบปีลูกจ้างโรงพยาบาลปลายพระยา
ถูกยิงตายจมกองเลือดกระสุนพุ่งเจาะเข้ากลางหลังแขนนิ้วมือและต้นขาหลายนัด
ที่พื้นพบปลอกกระสุนเก้ามมตกเกลื่อน
ตำรวจสภ.ปลายพระยาจึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานสยองตอนเช้าวันที่หกกันยายน
คนก่อเหตุคือนายปฏิยุทธ์บำรุงพักหรือแมนวัยสามสิบสี่ปียืนถือปืนรอมอบตัว
อ้างปมเหตุมาจากมีปากเสียงกันกับนายโอที่ขับรถเฉียวชนกัน
ทีมสืบจึงตามไปเก็บหลักฐานพบวงจรปิดที่หน้าร้านขายของชำ
จับภาพนายแมนและนายโอมองหน้ากันก่อนจะมีการเบิ้ลเครื่องรถใส่กันแล้วแยกย้ายกันไป
วงจรปิดยังจับภาพนายโอขี่รถไปซื้อเหล้าที่ร้านขายของชำอีกครั้ง
ก่อนจะขี่รถมาจอดที่หน้าบ้านของแมนพร้อมตะโกนด่าพ่อแม่นายแมนดังลั่น
มีการถีบประตูหน้าบ้านจนนายแมนโมโหชักปืนยิงใส่
นายฉลาเจ้าของบ้านที่คนตายวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
บอกได้ยินเสียงปืนดังสนั่นจากนั้นได้ยินเสียงคนเคาะประตูบ้าน
จึงรีบเปิดมาดูก็เห็นร่างนายโอโดนยิงจมกองเลือดล้มทรุดลงกับพื้น
มันเหยียดหนาเล่ากำหนึ่งที่ว่าป้อมประตูมันกับ
หลัดตรงนั้นเลย แล้วท่าทางตอนที่เขามาเคาะเรานี่คือเขาเมาไหม เสี่ยงว่ากินมาแล้วครับผมก็ไม่ไม่ไม่
ทราบนะเรื่องนั้นว่ากินมาแล้วผมก็ไม่รู้แต่เขาว่ากินกินมาแล้ว
พี่สาวของโอยอมรับน้องชายเป็นคนอารมณ์ร้อน
ไม่ยอมคนและดื่มเหล้าเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุน้องชายเล่าให้ฟังว่า

พ่อยังเตือนว่าอย่าไปหาเรื่องแต่ไม่คิดว่าจะบานปลายถึงขั้นฆ่ากัน
ตำรวจสพปลายพระยาแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
ศพของโอย่านำมาบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ
ความใจร้อนไม่ยอมกันนำพาหายนะมาให้อีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน